ดูเรื่องของการจับพนันออนไลน์กันบ้างนะคะ

เพราะไปลงอินเตอร์เน็ตกันหมดเลยออนไลน์

เขาพบว่ามีการลากสายอินเตอร์เน็ตไปที่ประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะ

ก็ไปตามจับมาได้เป็นเครือข่ายใหญ่พอสมควรเลยนะคะ
พลตำรวจโทษธิติราชนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
พร้อมด้วยพลตำรวจตรีสุภเศษโชคชัย
ผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอท.
สั่งการร่วมแผนปฏิบัติการจับขบวนการพนันออนไลน์
รายใหญ่ เก้า รายทั่วกรุงเทพ แล้วก็ในเขตปริมณฑลมากกว่า สิบเจ็ด จุดนะคะ
เป็นการดำเนินการผ่านห้องควบคุมของปอท.
มีการถ่ายทอดสดปฏิบัติการ
หลังจากที่ได้รับคำสั่งจากผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
แล้วก็ผู้บังคับการปอทด้วยนะคะ

มีทั้งบ้านพักเจ้าของเว็บที่เป็นที่ตั้งเซิร์ฟเวอร์
มีคอลเซนเตอร์เว็บพนันมีที่ตั้งบริษัทเว็บไซต์
มีจุดเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตจากไทยไปกัมพูชานะคะ
มีผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตที่ใช้ข้ามแดน
ผู้จัดหาคอลเซนเตอร์แล้วก็บ้านพักเจ้าของบัญชีค่ะ
พลตำรวจโทษธิติราชบอกว่าสั่งการให้กวาดล้างการพนันอย่างต่อเนื่องแล้ว

เพราะว่าผู้กระทำผิดเนี่ยเปลี่ยนแปลงรูปแบบมาใช้อินเทอร์เน็ตหรือว่าโลกออนไลน์ในการกระทำผิดค่ะ รวมถึงเปิดบ่อนการพนันก็ยังคงมีอยู่ และอาชญากรรมหลายรูปแบบเลย หันมาใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียในการ
แล้วก็ต้องสื่อสารไปยังประชาชนให้เห็นอันตรายของการพนันรูปแบบนี้ด้วยนะคะ
เหตุที่การดำเนินการจับกลุ่มพนันออนไลน์ไม่หมดสักทีเนี่ย
เป็นเพราะว่าที่ผ่านมาแก๊งพนันออนไลน์มีการหลบเลี่ยงโดเมน
ทำให้ต้องตรวจสอบจากบัญชีธนาคาร
ซึ่งส่วนใหญ่ก็ใช้ธนาคารที่มีความน่าเชื่อถือ หก ธนาคารแหละค่ะ
และอีกเหตุผลหนึ่งนะคะเรื่องการพนันนี้
ไม่ได้อยู่ในพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
แต่ว่าไปอยู่ในพระราชบัญญัติการพนัน
ก็เลยไม่สามารถสั่งปิดเว็บไซต์การพนันได้
เรื่องนี้จะเป็นสิ่งที่ต้องหารือกันอย่างเร่งด่วน
แล้วก็ปรับแก้กฎหมายกันต่อไปนะคะ
แต่ว่าจากปฏิบัติการครั้งนี้สามารถจับตัวผู้ต้องหาได้ถึง สิบหก คน

ผู้ชายเนี่ยหกคนทั้งหมดเป็นคนไทยนะคะ
แล้วก็ได้ของกลางเป็นสมุดบัญชีธนาคาร
เป็นบัญชีรายรับรายจ่ายเกี่ยวกับธุรกิจการพนัน
มีเงินหมุนเวียนอยู่ในนั้นกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทค่ะ